เพื่อนเพื่อนไหนอีกอะ เพื่อนไหนอีกอะ เพื่อนๆทุกคนไงคุณ สี่โมงเย็นวันเสาร์แบบนี้ กลับมาพบรายการกินล้างบาง ซึ่งแซคชุมแพพิธีกรหนุ่มเสียงดี
อารมณ์ดีจะพาคุณผู้ชมไปกินตามรอยร้านดังเด็ดโดน
กันอีกเช่นเคยและวันนี้เราก็อยู่กันที่ย่านลาดกระบัง
กรุงเทพมหานครนี่เองซึ่งแขกรับเชิญที่จะมาล้างบาง
กับเรานั้นเป็นใครไปดูกันเลย สวัสดีครับผมแซค
ชุมแพครับ และวันนี้ สวัสดีค่ะ น้องลำไยไหทองคำค่ะ
นะครับผมผมจะพาท่านผู้ชมแล้วก็น้องลำไยนะครับ
ไปกินร้านอาหารที่ดังเด็ดโดนครับผมและตอนนี้เราอยู่ใน
ย่านลาดกระ บังนะครับผมและวันนี้ครับร้านแรกของเราเป็นลาดกระบั ง
ร้านดังนะครับโอ้ได้กินข่าวนะครับคุณกินแต่ละครั้ง
กินอาหารแต่ละครั้งกินเป็นกะละมังเลยนะครับกินเป็น
กระมังเลยนะครับ อ๋อหมายความว่าไงคะคุณบอกงี้
หมายความว่าไง ค่ะ เออทราบข่าวมาว่า เวลาคุณกินอาหาร
ในไลฟ์สดอะกินเยอะมาก บ้ามันก็ไม่เยอะขนาดนั้น
มันก็ไม่เยอะขนาดนั้น
กับแม่หรือเปล่าอยู่ที่บ้าน แม่ ก็กินกับแม่กิน
ฟูๆอะ เออส่วนมากหนูเนี่ยจะกินไปด้วยพูดไปด้วยก็แบบ ว่า อ่า
เออกิน นิดหน่อย ใช่ ชอบ คุยแหละ เออทั้งชอบกินแล้วก็ทั้งชอบคุย
ไปด้วย อ่า อ่าน่าจะเป็นใช่ ส่วนมากพี่ปุ้ยจะกินมากกว่า
แบบนั้นอะเราพูดไม่หยุดเลย อ้าวอ้าวอ้าว
นี่คุณพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วบางไซล้าน พร้อมค่ะ
ไซที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้
ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้างในกินล้างบาง สำหรับร้านแรก
ที่เราจะมาล้างบางกันคือร้านดังที่มีชื่อว่านำชัย
คอหมูย่าง แม้เพิ่งเปิดร้านใหม่ได้ไม่นานแต่เขาดัง
มาตั้งแต่รุ่นแม่ที่ยังเป็นแค่รถเข็นความโด่งดังของ
คอหมูย่างนุ่มมันแทรกชำเป็นที่ติดอกติดใจ
ชาวลาดกระบังจนต้องขยับขยายร้านเพื่อรองรับกับลูกค้า
และเพิ่มเมนูจนหลากหลาย
มาลิ้มรสคอหมูย่างเจ้าดังประจำย่านนี้กันครับ

นำชัยไง คอหมู ย่างไง เออเริ่มจากคอหมูย่างก่อนก็แล้วกันนะครับ คอหมูย่าง เออ
เอาลำไยเลยครับ เอา บริการตัวเองเลยไปหนูเลยใช่ ไหม
เออนั่น แหละ คุณ ไม่จะไม่สุภาพบุรุษตักให้หน่อยเหรอ?
อะอย่างนั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง
ดูจากสีคือแบบว่าน่าทานมากนะคะไปนะคะทุกคนค่ะคำนี้ค่ะ
น้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มแซ่บแห้งน้ำจิ้ม มีความ เปรี้ยวนิด ครับ
เหมือน feel ซอสมะขามแล้วก็มีความหอมหอมหอมกลิ่นมะขามนะคะ
แล้วเนื้อหมูก็คือสุดยอดเลยนุ่มนุ่ม

หนูว่าเขาต้องมีสูตรหมักพิเศษอะเพราะมันนุ่มใช่

เป็นคนชอบกินพวกคอหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยมาก
เคยนะเคยซื้อมาทำเองที่บ้านแล้วยัง ไม่ได้

ถือใจข้อแบบรอยเอ็ดยังหนูแห้ง

เป็นไปปะได้
เหลากุ้งสดถ้าตำกุ้งสดจะมี
มะละกอด้วย แต่อันนี้เกาเหลาคือไม่มีเส้นมะละกอ ก็คือ เป็นกุ้งล้วนๆอ่ากับ น้ำ น้ำส้มตำ อืมโอ้อัน นี้ เพิ่งรู้

เห็นบอกว่าเมนูนี้ก็เด็ดไม่แพ้กับคอหมูย่างเหมือนกัน
เพราะว่าปลาร้าเนี่ยเขาก็มาจากบึงกาฬเลยนะคุณ

แล้วก็เป็นปลาร้าที่เรียกว่าเอามาปรุงเป็นสูตรเฉพาะของ

คือต้องบอกเลยว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่เป็นคอส้มตำ แล้วก็ส่วนมากจะตำกินเอง อืม
เพราะว่าเวลาที่เราไปร้านทั่วไปเนี่ยจะเป็นรสที่ไม่ถูกปาก ครับ
เราก็อีสานมันเท่าเหนียวความนัวตรงมาที่หนึ่ง นัวแล้วก็รสจัด อืม
อันนี้คือสัมผัสแรกที่ได้ชิมคือครบทุกอย่างแบบอีสานบ้านเฮาเลย
แล้วกุ้งก็คือสดและกรอบมาก เดี๋ยวให้แม่ครัวตำใส่ตำใส่ถุงให้หนูจักสามสี่ถุงแน่
ผมบอกเลยว่าเข้าทางคุณลำไยมาก เดี๋ยวมาต่อที่เมนูนี้ ใช่
ซุปหน่อไม้ อ่า ใช่ครับผมซุปหน่อไม้ เด็ดไม่แพ้กับสองเมนูที่เรากินไปเลย
เพราะว่าอะไรคะคุณแซคขา นะคะคุณ พิถีพิถันมาก นี่อ่าโอ้ยน่ากินมากครับ
เป็นแขกรับเชิญคนเดียวนะครับคนแรกที่กล้าใช้ผมนะครับ
และที่สำคัญนะครับ ซุปหน่อไม้นะครับทีเด็ดอยู่ที่เนื้อปลาทูครับผม
ขอใส่ปลาทูน้ำ หนูหนูก็เคยกินซุปหน่อไม้มาเยอะนะใช่ครับ
แต่ไม่เคยกินแบบใส่ปลาทู ส่วนน้อย
เข้าไปด้วยเพื่อให้มันมีความมันได้แบบเนื้อสัตว์อย่างนี้ ใช่ไหมคะ อ่า ใช่
โอเคค่ะ ชิมเลยนะคะ ซุปหน่อไม้คำนี้มอบให้เพื่อนๆนะคะ
เพื่อนเพื่อนไหนอีกอะเพื่อนเพื่อนไหนอีกอะ เพื่อนไหนอะ
เพื่อนๆทุกคนไง คุณ อ๋อโอ้โห
หน่อไม้ดี ไม่มีความไม่มีความ ขมของหน่อ ไม้ ไม่ ไม่มีความ ขม

หน่อไม้มีความเหมือนที่พี่เขาบอกว่าเขา ต้มใส่ ใบยะนาง เออต้ม คือหน่อ ไม้เนี่ยถ้าเกิดต้มไม่ดีมันจะขมนะคะคุณ เขาต้มมาหลายน้ำไงมา ต้มมาหลาย น้ำแล้ว ใช่ผมว่า มันนัวใบยะนางแล้วก็แ ล้วก็ หอมใบเตยด้วยใช่ น้ำปลาร้าก็นัวด้วย แล้วก็พี่เขา ปรุงรสได้ดีด้วยเมนูจัดจ้านผ่านไปแล้วหาอะไรมา
กินแก้เผ็ดเลยดีกว่าพี่แซค เมนูนี้เลยดีกว่า ซอสนำชัย แน่ซอสเขาจะมีสองแบบให้เลือกเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบทานหวานเค็มก็จะเป็นซอสสูตรนี้ ดีเลยครับผม ปลากระพง ครับผม อ่า
ครับผม นี่ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยถ้วยเล็ก สูตรนี้เป็นสูตร
ที่เด็ดของทางร้านเป็นซอสนำชัยนะคะเห็นเขาบอกว่าพริกนี่ก็ใช้พริกขี้หนู
มาหนูตักให้พี่แซคก่อน แล้วปลานี่ก็คือเขาแล่เป็นชิ้น แบบนี้แล้วก็เอาไปหมักด้วยก่อนที่จะมา ทอดนะคะ ครับใช่
ซอสนี่เดี๋ยวชิมทีละอันก่อนแล้วค่อย ลองเอามา mix กันนะคะเดี๋ยวชิมซอสน้ำชัยก่อนนะคะคุณ อืม
ประทานโทษ จ๋า
นี่ครับ โอเค ขอบคุณครับ เอาชิมก่อนคุณลำไยชิมก่อนดีกว่า
ทอดได้

ร้านจริงครับ และที่สำคัญนะครับ
หมักได้ดีมากรสชาติดีมาก เนื้อปลามันไม่จืดอะ ใช่

ได้คนละอารมณ์อะอารมณ์นี้จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า
แต่ถ้าใครชอบแบบ

น้องคบพี่ดีกว่าน้อง อืมปีกไก่ทอด
ก็มีความสุกกำลังขอดีนะครับ
มีความเหลียงอ้อยม้อยดีมากเลยครับผม
อืมไก่นุ่มมากแล้วก็ทอดกำลังดีเลยค่ะ
บอกเลยว่าไก่ที่นี่ผมบอกเลยว่าเคี้ยวได้ถึงกระดูก
กระดูกกรอบมากไม่เชื่อคุณลองชิมดู
อะคุณลองกัดดู โถ

โอ้ยหมดแล้วตอนนี้หกหมดแล้ว

ว่าแล้วทำไมวุ้นเส้นวุ้นเส้นไม่เข้าใจ

ซดอันนี้เหรอ ผมบอกให้ซด ฮะไม่ใช่
หมดเลย อ่า นี้หนึ่งสอง อืม
ร่อยมากค่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อ้าปากให้ดูเวลาการรับอาหาร เขา โอ้โหนั้นมันมัน อ้าปากอม ถ้วยนี่ดูหน่อย อมทั้งถ้วยเลย
กว้างเกินไปคนลำไยใครจะไปทำได้ ยางเป่ากันคนร้อน อร่อยไหม ภาษาบ้านเท่ากัน มีความนัวมากน้ำซุปจะมีความแบบ ออก มีความหวานมีความนัว มีความแบบเค็มๆนิดๆอะ น้ำจิ้มมีรสชาติแบบไหนครับ จิ้ม คือไอตอนไม่ใส่เนี่ย
จะได้รสกลมกล่อมแบบว่าคือรสสำหรับคนที่ คนที่ไม่ชอบแบบเปรี้ยว อ่าคนที่ชอบแบบว่านัวนัวนัวนัวนัวเนี่ยต้องต้องต้อง อ่า

ว่าภารกิจของเฮาในมื้อนี้ครับผมจะเกี่ยวกับหน่อไม้ครับผมอ่า
อยากรู้ว่าเป็นภารกิจอะไรไปชมกติกากันเลยครับ
ขาร้องขาเต้นมาทั้งที ภารกิจในวันนี้ของเรา
จึงมีชื่อว่าซุปหน่อไม้โยกย้ายสายลีลาโอ้โห
กติกาคือจะให้ทั้งสองคนช่วยกันทำซุปหน่อไม้ฮั่นแน่
โดยจะต้องสลับกันเต้นสลับกันปรุงตามจังหวะเพลงที่เปิดขึ้นมา
บอกเลยว่าล้วนเป็นเพลงฮิตทั้งนั้น
หากทำออกมาแล้วรสชาติถูกใจเจ้าของร้าน
คุณผู้ชมจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้
บอกว่าตามมาจากรายการกินล้างบางแล้วลีลาของสองคนนี้จะเป็นอย่างไร
ไปลุยกันเลยครับแทนแทน ครับท่านผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงตลบหลังครัวรัวตะหลิวนะครับผม
ภารกิจของเราสองคนในวันนี้นะครับก็คือซุปหน่อไม้โยกย้ายสายลีลานะครับผม
อ่า ปกติเคยทำไหมครับซุปหน่อไม้ครับแล้ว
ปกติเป็นคนทำอาหารไม่เป็นเลยทำเป็นอยู่แค่อ่าส้มตำอันนี้ทำ เป็น อ่าอ่า
ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาทำซุปหน่อไม้โยกย้ายใส่ลีลากันนะครับ ซุปหน่อไม้ไม่เคยทำ
หนูเป็นคนตำพี่เป็นคนปรุงเพราะหนูปรุงไม่ เป็นพร้อมค่ะโอเคครับผมพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับผมไป มันเผ็ดก
มันศูนย์กับเป็นสิกงิกคิดใจได้แต่สิกงิกสิกงิกสิกงิกสิกงิกสิกงิกยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้ สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิกสิกงิกสิกงิกสิกงิกสิกงิกมันเครียด กันเลย สิกงิกมันสูก็เฮาแค่ ปลุกให้ผมหน่อยปลุกให้ผมหน่อยจะใส่ ตอนไหนอะ
เลย ทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ หนู
นกตลอด บ่แม่น

แล้วก็บ่ได้ใจนางว่า

นางไว้บ่ได้ ความหลังสิ

ใส่อีกเหรอ
มา ไอ้ว่าอีหลาใส่เขา
วลายโทษ เอาก็พี่ไม่ปรุงสักก็ดีอะ ผมผมรอร้องเพลงอยู่ในเต้น
ไง มันศูนย์กับ

จิกงิกจิกงิกจิกงิกจิกงิกจิกงิก
แม่โยกย้ายกันเอวแทบเคล็ดจบไปหลายเพลง
เราก็ได้ซุปหน่อไม้มาหนึ่งจาน
โอ้โหหน้าตาดูดีทีเดียวเชียว
แต่จะถูกใจเจ้าของร้านชิงส่วนลดมาให้คุณผู้ชมได้หรือไม่

ครับท่านผู้ชมครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กับซุปหน่อไม้โยกย้ายสายลีลานะครับ
อ่า เดี๋ยวจะให้แม่ตัดสินว่าเราผ่านไหม
คุณแม่นันนะครับ เจ้าของร้านนำชัยคอหมูย่าง

ครับผมถ้าภารกิจวันนี้ผ่านนะครับผม
ท่านผู้ชมที่มากินนะครับผมและบอกว่ามาจากรายการกินล้างบางนะครับ
รับไปเลย ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม อ่า อะ
ชิมแม่จะผ่านไม่ผ่านอยู่ตรงนี้แหละครับ
เคเลยค่ะ ใส่ซาวให้ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ

ร้านแรกผ่านไปรสชาติถูกปากและ รสชาติดีเป็นยังไงบ้าง

แล้วร้านต่อไปที่พี่จะพาหนูไปเนี่ยเป็นร้านอะไรไปที่ไหน

พูดจาทะลึ่งตึงตังออกทีวีได้ยังไงคะคุณ

ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งตึงตังหมายความว่าร้านที่ผมจะไป

คุณจะบอกว่าร้านนี้เด็ดแล้วก็โดนมากๆใช่ไหม ใช่ครับรับรองว่าถูกอกถูกใจคุณลำไย แน่นอนครับ อ๋อ ไอโฮม
เฉพาะคอหมูย่างที่อร่อยนุ่มน้ำจิ้มเด็ดต้องที่นี่เลยครับนำชัยคอหมูย่างที่ย่างจนดังมากว่า ยี่สิบ ปีการันตีความอร่อย
คุณแม่ ร้านเปิดบริการทุกวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
แล้วช่วงหน้าเป็นคิวของร้านโดน
แต่จะเป็นร้านอะไรไปถามเจ้าแซคกันดีกว่าครับแทมแทม
กินล้างบาง

ดีมากเลยนะคะ ดูเป็นแบบว่าเหมือนบ้านเลยดูอบ

ผมไม่มีหรอกครับผมผมก็มีแต่ครอบครัวของผม

อยากไปงอแง ที่ห้านหมอ
ใครก็ได้หาแฟนให้หนุ่มแซคของเราที
งอแงแบบนี้ต้องเยียวยาด้วยของอร่อย
และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโดน
ร้านเล็กแต่อบอุ่นใต้โรงแรม
ที่นี่อาหารทุกจานปรุงจากใจ
ส่งจากบ้านเราสู่บ้านคุณ
ทุกจานใช้วัตถุดิบอย่างดี

และใช้ผักปลูกเองแบบปลอดสารที่สำคัญ
จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
รับประกันได้ว่าอาหารที่นี่ทั้งอร่อยดีต่อสุขภาพ
แถมการตกแต่งร้านก็ดีต่อใจเหี่ยวเหี่ยวของแซคชุมแพเลยล่ะครับ

มาแล้ว เนี่ย น่าทาน ทุกเมนูเลย

กับเมนูเมี่ยงคำบัวหลวงสูตรคุณยาย

ปกติถ้าพูดถึงเมี่ยงคำเราจะนึกถึง ใบ ใบ

นี่เพิ่งรู้ว่าดอกบัวกินได้อะ เพิ่ง รู้ ใช่ผมก็เพิ่งรู้ เนี่ย
นี่เลยเขาก็จะมีเครื่องเคียงของ เขานะคะ มาค่ะขออนุญาตนะคะทุก คนค่ะใส่กี่ ครับรออะไรล่ะครับเออ
อันน่ะหนูไม่เคยกินเลย อันเนาะ เดี๋ยวมันจะเต็มดอก อย่างละอันอย่างละอันใช่ครับ
บัวเนาะ เขาน่าจะเอาไอ้นั่นออก ลูก ข้างในเกสรออก ทำความสะอาดแล้ว ไง แล้ว

น้ำจิ้มเข้มข้นมากดูดิ

อร่อยมาก

คุณก็พูดไปโถ จริง
น้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ
แล้วก็เคี้ยวไปเนี่ยจะได้ความกรอบๆของเม็ดบัวคั่ว
แล้วก็จะมีความหนืดหนืดนุ่มๆของกุ้ง

คือแบบว่าเราได้สัมผัสแบบว่าความเป็นเนื้อกุ้ง

มะพร้าวคั่วคือหอมมากค่ะทุกคน
นี เอ่ ออุ๊ยน่ารักมาก

เนี่ยเห็นไหมจะเป็นรูโกโวโกโวโกโวอยู่

ไปที่เมนูแกงเขียวหวานเนื้อปู

เส้นข้าวหอมนิล ปกติเราเห็นเส้น ขนมจีน เป็นสีขาวใช่ไหม เฮ้ย ข้าวขาวอ่า
แต่นี้เขาใช้ ข้าวหอมนิล ถ้าสีม่วงเขาเรียกว่า ข้าวหอมนิล
นี่คุณดูคุณผู้ชมค่ะ เนื้อปูใช่ไหมเนี่ย
เยอะมากให้เนื้อปูเยอะมากนะคะ
โอเคมันต้องกินเป็นคำแบบนี้นะผมว่าถึงจะอร่อย
จะบอกว่า จะบอกว่า เส้นขนมจีนคืออร่อยมาก
ไม่เคยกินเส้นขนมจีนที่ไหนที่แบบว่านุ่มแบบนี้เลย
อธิบายไปอธิบายไปเดี๋ยวผมชิมอีกคำก่อน
ปกติเส้นขนมจีนเขาจะเป็นเส้นแบบเด้งๆใช่ไหมคะ
ที่แบบ มีความเป็นแป้งอะแต่อันนี้คือกัดเออไม่ได้กัดเลยอะ อืม
คือเข้าไปในปากคือเหมือนเหมือนละลายในปากเลยมันนุ่มมากนะคะ
ชอบมากเลยนี่โดยเฉพาะแกงเขียวหวานนะสุด
เนื้อปูคือเน้นๆเลยแล้วก็พริกแกงทำเองด้วยนะคะ

เมนูไก่สะเต๊ะ สูตรคุณยายครับ
เห็นบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยเด็ดมากๆครับ
เห็นบอกว่าถั่วลิสงเนี่ยที่เอามาใช้ตำน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ

มา เออ ค่ะ มา

เอาน้ำจิ้มมาจุ่มหน่อยสิคุณ

บอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะคะ

หอมถั่วคั่วมากเพราะถั่วคั่วเองด้วย

อืม

อยากกินให้หมดไง เออ อะ

เวลาหนูกินอะหนูจะจิ้มนี้แล้ว ก็ตามด้วยนี้ไปเลยเออ

ไปที่น้ำจิ้มอาจารย์นะฮะ

มีความเปรี้ยวๆแต่ไม่เปรี้ยวมากนะคะ
แล้วก็พอกินกับตัวไก่สะเต๊ะเนี่ย
คือไก่เขามีความนุ่มไงแล้วก็หมักได้ที่มากๆ
เลยทำให้ผสมผสานกันอย่างลงตัวค่ะเนี่ยนิดนึงนะครับ เนี่ย ให้ตักให้ผมบ้างดิ ได้ ได้ครับนี่เดี๋ยวให้น้องชิมเปล่าๆก่อน น่าจะอร่อยอะผมว่าถูกใจแน่นอนผมบอกแล้วอืม เราขอกินเปล่าลองกินเปล่าๆ นะ อืม
ไม่พลาดแน่นอน อ่านิดนึง ได้ครับผมนี่ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิ้นต่อไป
อ่าลองดูต้องลองทุกอย่างอะ

แค่ตรงข้างบนแล้วก็ตรงกลางนุ่มมากทุกคนค่ะ

อู้วชิ้นตัวเลยนะคะ
นี่คำโตๆเลยนะคะทุกคน

นี่ให้อีกแล้ว ตัวเองไม่อิ่มนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หอมมากหอมติดจมูกเลยนะคะแล้วก็เนื้อปลามีความนุ่ม แล้วซอสเนี่ยมีความ เปรี้ยวไม่มากมีซอสมะขามแล้วก็หวานก็กำลังดี
กรอบนอกนุ่มใน ใช่ ตัวซอสพอดีมากครับ อร่อยมากรสซอส
เปรี้ยวนิดๆแล้วก็ได้กลิ่นแบบหอมๆของมะขามอะ ครับผม อ่าใช่ ใช่ใช่
มีกลิ่นมีกลิ่นมะขามด้วยนะ คะแล้วปลาก็สดด้วยนะคะเนื้อปลาก็คือเนื้อแน่นดีเลย อืม อืม
ไม่ใช่ปลาเป็นนะครับอันนี้ปลาสด ปลาสดใช่
ไปที่เมนูต่อไปกับเมนูน้ำพริกป่นปลาทูเสิร์ฟพร้อมกับผักเพื่อสุขภาพ
ถ้าพูดถึงปลานี้ผมบอกได้ว่าผมกินทุกวัน โอเคครับผม กว่าอยากชิมแล้ว
แครอท หนูขอกินกับแครอท โอ้โหเนื้อปลาแน่นๆเลยนะคะ ได้ ได้ได้ ครับ
นี่ อืม โอ้ ดูสิคุณ เนื้อปลาเยอะมากเนื้อปลาเน้นๆเลยนะ
ใช่ครับ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อืม
เป็นอะไรน้ำไหมครับ เอ้า อืม แบบเหมือนบ้านเราไหมเหมือนบ้านเราไหม ไม่ไม่ คือ อร่อยรู้เลยว่า
ฟิลนั้น มีความรู้เลยว่าใส่เนื้อปลาเยอะมากอะ คุณภาพเน้นๆเลย ใช่ เออ อ่า มันจะ แค่นๆนิดนึงนะแค่นๆนิดนึงนะ
มันจะแข็งแข็งนิดนึงนะแข็งแข็งนิดนึงนะใช่มันจะแข็งแข็ง
ไม่เผ็ดอยู่แล้ว เนื้อปลาเยอะ มาก นุ่มมาก อืม อืม เนื้อปลาคือนุ่มมากแล้วก็รู้เลยว่าเขาใส่ปลาแบบว่าเยอะมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาเอาปลาทูเนี่ยไปย่างก่อนมันเลยได้กลิ่น หอมๆของแบบว่าของปลาทู เอาไปย่างแล้วค่อยมาแกะเนื้อแล้ว ใช่ อ่า

หากอยากมาชิมอาหารไทยอร่อยหน้าตาสวยงามปรุงจากใจแบบนี้
เปิดทุกวันตั้งแต่เช้าตรู่เวลาหกโมงเช้าถึงสามทุ่ม
นอกจากอาหารแล้วยังมีเครื่องดื่มและขนมหวานคอยบริการ
หากใครมีใจอยากจะแวะมานั่งชิวอีกด้วยนะครับ
และร้านเด็ดในช่วงหน้าจะเป็นร้านอะไร
อดใจรอสักครู่เดียวห้ามพลาดครับ
เราอยู่กันที่ย่านลาดกระบัง
และร้านเด็ดร้านสุดท้ายในวันนี้ก็คือร้าน

ร้านอาหารจีนลับที่ความเด็ดบอกกันปากต่อปาก
จนเราต้องเอามาบอกต่อในรายการ
ความเหลาของพัฒนาคารที่ย่อขนาดมา
อยู่ในร้านเล็กแสนอบอุ่น
เสิร์ฟอาหารจีนรสชาติกลมกล่อม
และปราศจากผงชูรส
ตอนนี้แซคกับลำไยก็รออยู่ที่โต๊ะแล้ว
เราไปชิมกันเลยครับอะ

ไหนบอกกินล้างบางอะมันไม่กินหลายๆร้านอะ
ก็เวลาเขามีน้อยเราก็ต้องประหยัดสิ
แล้วคุณมีตังค์ทำไมไม่ซื้อเวลาเพิ่มให้มันยาวๆอะ

ได้รับโทรศัพท์ จากคนที่บ้านคุณ
เนี่ยว่ามีธุระด่วนก็เลยต้องปล่อยตัวคุณไปก่อน

กูกำลังไปอยู่เนี่ย อะไรต่อ ร้องเพลง

ครับผมยังไงก็ฝากเพลงน้องลำไยด้วยนะครับผม
กับเพลง สุดจุดพุดนะครับผม จิกยิก จิกยิก

มันเครียดกันเลยสิกงิก มันสูนกับเป็นสิกงิกผิดใจได้แต่สิกงิกสิกงิกสิกงิกสิกงิกสิกงิก

มันสูนกันเลยสิงิกมันเขีย
ก็เลยสิงิกสิงิกสิงิกสิงิกสิงิก อะไรอะไรอะไร อะไร ฟังจริงปะเนี่ยเออเอางี้ดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ
ถ้าอยากดูก็กดเข้าไปใน YouTube นะคะ เออ
พิมพ์คำว่าซิกงิกได้เลยนะคะ

เออดูกวางสั่นแล้ว หนูหิวแล้วสั่ง เลย หิวเข่าแล้วเดี๋ยวนี้หิวแล้วตอนเนี้ย เออ

งอนกันแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆ
แต่ก็ยังกลับมาสมานฉันกัน

ไปชิมกันดีกว่าครับ
โอ้ ว้าวว้าวว้าวว้าวแล้วแล้วแล้วแล้

กินแบบว่าเมนู signature ของทางร้านก่อน

เคยได้รับรางวัลกระทรวงวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ

อืม
หอมมาก หอมเครื่องตุ๋นมากครับ

คือหมูเนี่ยตุ๋นได้แบบสุดยอดมากครับผม

แล้วก็น้ำซุปอะมีความเข้มข้น

คุณตักให้ผมบ้าง ดิคุณ จะกินหมดถ้วยแล้วผมยังไม่ได้ชิมเลย อ๋อโอ เคครับโอ้โห

ครับนี่ โอ้เดี๋ยวเอาน้ำน้ำด้วย

คือจะต้องนุ่มลิ้นแน่ๆ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาชิม

ลือเกิน คำนี้ขอมอบให้กับทุกคนนะคะ

คือไม่อยากจะพูดตอนกินอยู่ไงคุณ อืมเออ

นุ่มแล้ว คือละลายในปากอืม
แทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยแต่เมื่อกี้กินคำใหญ่มากไง

เข้มข้นมากเอาลิ้นบีบไปคือแบบ
น้องแบบน้องแบบวุ้ง

นี่นะครับ โอเค ราดหน้าปลากระพง

ส้นใหญ่ธรรมดาแต่นี้หนูว่า คำนี้มอบให้กับทุกคนนะคะ มันต้องพิเศษแน่นอนอะ มอบให้ผมดีกว่ามั้งผมนั่ง
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับนี่ อ่านะครับปลานะครับ
อ่านี่ครับผมผักนะครับอ่าชิมผักอีกนี่สองชิ้นนะครับผม
โอ้โหน่าจะชอบผักนะครับผม นี่ฟินมากนะครับผมอื ม
ผมว่าสั่งจานใหม่มาให้ผมดีกว่าครับ อันนี้เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ
ผักก็ดีผักกรอบคือดีเลย บอกเลยว่ากรอบมาก
กรอบแล้วก็แบบมีความ หอมแล้วก็มีความเหนียวๆนิดนึงหอมเนาะ
ครับผมน้ำไอ้น้ำราดหน้าหนุบหนุบของแป้งอะ อ่า มีความ หวาน มีความ เค็ม อ่า อ่า อ่าแต่มันไม่ได้ หนึบ
พอดีเลยครับ อ่า คือไม่ได้หนึบแบบจนเกินไปนะคะ ทุกคนค่ะ
มันเป็นมันเป็นแบบว่ารสชาติที่สัมผัสลิ้นคือมันมันพอดีพอดีอะมันอยู่กึ่งกลางระหว่าง
มันไม่ได้เป็นน้ำจนเกินไปหรือมันไม่ได้หนึบจนเกิน ไปนะคะ แล้วก็ ใช่ มันไม่น้ำเกินไปมันไม่ข้นจนเกินไปไม่เหนียวจนเกินไปครับผม ครับมาที่เมนูต่อไปดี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

กลิ่นไม่ฉุนนะแต่คือหอมอะหอมแบบไม่ฉุน

ครับ

รู้สึกแบบสดชื่นมาก

ในน้ำซุปหรือน้ำต้มนะครับ
อาจจะมีแบบ ความเค็มนิดๆนะ
มีความเค็ม แล้วก็ มีความ หอมอืมถูกเข้าแล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ
เอาละครับมาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ

เห็นบอกว่าเขาปลากระพงนี้ก็คือเขาจริงๆมันปลากระพงตัวใหญ่

มาแล่เป็นชิ้นให้เราทานแบบพอดีพอดีใช่ไหม แล้วน้ำซุปก็คือยังไงคะคุณ ใช่ครับผม บางนะครับผมน้ำซุปมันนะครับผมก็ เคี่ยว ที่ เคี่ยว
แล้วก็เป็นน้ำซุปสูตรเด็ดของทางร้านด้วย
อยู่หกชั่วโมงเลยที เดียว เห็นว่า โอ้ ยอย่าว่าแต่หกชั่วโมงนะครับ
พร้อมพรี้กร้อนให้กับทุกคนค่ะ

แล้วก็เนื้อปลานุ่มและสดอีกแล้ว
และน้ำซีอิ๊วก็คือกลมกล่อม

ปากคุณใหญ่เหมือนกันนะ อืม มันที่เรา

ซีอิ๊วก็ไม่เค็มจนเกินไปนะน้ำซีอิ๊วก็มีความแบบ
เค็มนิดๆแล้วก็ออกหวานหวานนิดๆ
อยากกินเมนูนี้เพราะว่า
หนูเป็นคนไม่เคยไม่ค่อยทานอาหารจีนกันเลย

เป็น แป้งเห็น เห็นบอกว่าทำใหม่วันต่อวันด้วยนะ แป้ง ข้าวนะ

แล้วก็ กินกับเครื่องของเขาใช่ไหมเรียก ว่าเครื่องไหม แล้วต้องเครื่องใช่ครับ

แล้วก็กินคู่กับซอสมีซอสสองอย่างใช่มี

คำนี้มอบให้กับทุกท่านที่ชมอยู่ทางบ้าน

ใช่นุ่มมากเพราะเขาบอกว่าทำวันต่อวันด้วยใช่ไหมคะ

มันเป็นแป้งที่แบบมันนุ่มมากนะคะ แล้วก็
เครื่องของเขาอะไชโป๊กับเห็ดหอมอะ

เหมือนกับผัดแล้วมันกรุบๆด้วย

เผ็ดพอดีแล้วก็ มีความเปรี้ยวนิดนึง ครับอ่า
ตัวนี้ก็จะมีความแบบว่าหวานเค็มนะคะ
พอมันมาคู่กันสองสองสองน้ำจิ้มเนี่ย
มันเลยได้รสชาติที่มันลงตัวแล้วก็คือดีมากๆ

เหมือนอย่างคุณลำไยพูดเลยครับ

บวกกับน้ำจิ้มแบบสองสองอย่างเนี้ย

อร่อยเฉียบ

ที่จอดรถของทางร้านอาจไม่เยอะแต่ไม่ยาก
เกินใจคุณผู้ชมหรอกครับ ขอเชิญมาลองเหลาลองชิมกันได้เลยครับ
คุณลำไยครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ มากินล้างบางในย่านลาดกระบังครับผม ค่ะ
ดีค่ะดีทุกร้านแล้วก็จุกจุกแบบเต็มอิ่มมากๆอย่างนี้ได้ไหมพี่แซค เออครับ
ผมต้อนรับเสมอ งั้นครั้งหน้าหนูขอไปสงขลาพาหนูไปกินได้ปะ
โอ้ถึงสงขลาได้เลยครับ มาเลยครับยินดีต้อนรับมากๆครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่แซคด้วยนะคะที่วันนี้พาน้องลำไยมากินทั้งอิ่มทั้งอร่อยทั้งอาหาร
ไทยอาหารอีสานแล้วก็อาหารจีนด้วยครบทุกรส ครบทุกแบบเลย ครับผมเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากความขอบคุณหอมแก้มสักฟอดได้ไหมครับ จะมากอก แต่ก็ต้องขอบคุณพี่แซคมากๆนะคะแล้ว ก็ขอบคุณรายการด้วยนะคะอิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารกันเลยทีเดียวครับ
ครับผมและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องลำไยนะครับผมที่มากินกรุบกินกริบ กับเรานะครับผมโอ้โหกินกรุบกินกริบด้วย เออเอาละครับท่านผู้ชมครับและในครั้งหน้านะครับผมจะไปร้านดังเด็ดโดนและแขกรับเชิญจะเป็นใครติดตามกันด้วยนะครับผมบางไซ ค่ะกินกริบ นี่ขนาดกรุบกริบนะคะ
ที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่

ในกินล้างบาง
พี่แซคกับน้องลำไยก็กินกันกรุบกริบล้างบาง
สามร้านดังเด็ดโดนไปทั้งสิ้น สิบหก เมนู วันเสาร์หน้าเรามาติดตามกันครับว่าแซคจะไปล้าง

สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน

ว้าว
รส
และนี่ก็คือทอดมัน

กินล้างบาง